เรื่องของเป๋าตังค์ใครก็มองว่าเป็นของที่มงคล

นี่ยกมือกราบไหว้อย่างนี้เลย

ใช่แล้วล่ะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะคุณผู้ชมครับ
สาธุชนนักท่องเที่ยวพากันมา
นำดอกไม้ทูบเทียนไปอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาบจากท้าเวสวรรณที่สร้างจากโลหะเงินแห่งเดียวในโลก
อยู่คู่กันอย่างนี้เลยนะครับที่บริเวณหน้าพระอุโบสถเงินหลังแรกของโลกที่วัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่
มากันเยอะนะมากันเพียบด้วยเขาบอกว่าที่พลาดไม่ได้คือการไปขอโชคขอลาบขอความร่ำรวย
วิธีการเป๋าตังค์มีไหมเป๋าตังค์มีไหม บางคนบอกนี่ผมมีพกกระเป๋าตังค์มาก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน ยังไง
แต่บางคนบอกเฮ้ยทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็เหมือนกระเป๋าสตางค์ไปในตัวแล้วนะ
ทุกอย่างมันอยู่ในนั้นเลย ก็เลยเอาสมาร์ทโฟนหมุนเหรอ ใช่ไม่ไม่เชิงว่าหมุนอย่างเดียวนะใบตองก็คือเอาไปลอดที่ขาขององค์ท้าวเวสสุวรรณ
ดิฉันเคยไปทำนะ ที่วัดจุฬามณี เป็นยังไงบ้าง เออเขาว่าอย่างนั้นนี่อันนี้นี่เห็นไหม
วิธีรอดก็เหมือนที่น้องใบตองบอกเหมือนกับว่าไปวนที่ขาแต่คุณก็แล้วแต่นะคุณจะรอดแบบไหนอะไรยังไงแต่ทำให้ครบทั้ง๓รอบ
แล้วตบตบตบไปที่กองเงินกองทองที่กองอยู่ที่ท้าเวสสุวรรณเขาว่ากันว่าจะได้เงินได้ทองกลับมา
ว่ากันอย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะมีคนที่ดวงดีเขาทำพิธีกรรมแบบนี้ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน
แล้วจากนั้นก็ได้ตามนั้นจริงคือได้โชคได้ลาบได้เงินจากการขายที่ดิน
ไม่กี่วันจากทำพิธีแบบนี้ขายได้ฮะได้เป็นเงินกว่าสามแสนบาท
เขาเลยต้องมาแก้บงแก้บนของที่มาแก้บนส่วนใหญ่จะต้องเป็นสีแดงครับ
ดอกมงดอกไม้สีแดงอะไรก็ว่ากันไปนะ ในช่วงเย็นพาไปดูบรรยากาศช่วงเย็นกันบ้าง
เย็นเนี่ยก็ดีเหมือนกันนี่เขาจะพามาทำพิธีแบบนี้เพราะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ
มาร่วมพิธีฮ้องขวัญ ฮ้องขวัญแบบชาวล้านนาก็น่าจะเป็นการคล้องขวัญหรือว่าเรียกขวัญอะไรแบบนี้แหละมั้งคุณผู้ชมครับ
ก็มีทั้งเนี่ยมีการเทศที่เป็นกรอนและทำนองลูกคอเก้าชั้นคือเป็นธรรมนองสนอน้ำเสียงไพเราะ
แบบภาคเหนือใช่ไหม ถูกต้องครับน้องใบตองเขาทำกันที่บริเวณหน้าพระอุโบสถเงิน
จากนั้นก็ร่วมกันจุดทูบเทียนแล้วก็รับพรผูกข้อมือจากพระครูพิทักษ์สุธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณ
มีเอาไว้ก็โอ้โหเขาบอกว่าจะได้มีเงินมีทองเข้ามาไง
เอาไว้เป็นแบบว่าที่พึ่งทางใจว่ากันไป
มีโอกาสก็อยากให้ไปเนาะวัดสวยมากจริงนะคะ